ย้อนไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากันหน่อยนะคะ

นายรังสิมันโรมค่ะสสพักเก้าไกลพร้อมด้วยทีมงานนะคะ
ก็ออกมายังบริเวณที่มวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมชุมนุมกันอยู่ที่ด้านหน้ารัฐสภา

คือจะไปคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมแต่เหมือนกับเจ้าหน้าที่มากันเอาไว้อะค่ะ
เข้าไปไม่ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ

นายรังสิมันก็เลยบอกว่าที่ออกมาด้านหน้ารัฐสภา
แล้วอยากจะมาคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็เพราะว่าเป็นห่วง
ได้รับรายงานข่าวว่ามีการฉีดน้ำแรงดันสูง
ได้รับรายงานข่าวว่ามีการใช้แก๊สน้ำตาก็เลยออกมาดู

เพราะไม่อยากให้เกิดการใช้ความรุนแรงนะคะ
ถ้าเจรจาได้ก็อยากจะให้มีการเจรจาก็ได้มีการประสานงาน
กับตำรวจอยู่เป็นระยะระยะนะคะ

ข้ามผ่านแบรีเออร์ไปเพื่อไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุม
เพราะว่าตรงนั้นจะมีแบรีเออร์กั้นอยู่

เพราะว่าผู้ชุมนุมก็ไม่ได้เจรจาด้วย

ไม่เหลือ คือ สภาพตอนนี้คือพอมันมีการใช้ความรุนแรงเนี่ยผมอยากให้เรานึกถึงว่าคนเราเนี่ยถ้ามันโกรธกันเนี่ยทะเลาะกันมันตี
อะไรได้บ้างนะคะเพราะเชื่อว่าตั้งแต่มีการชุมนุมมาเนี่ย
ไม่เคยเกิดความรุนแรงถึงขั้นที่ผู้ชุมนุมจะเข้าไปยึดสภา
หรือเข้าไปยึดธรรมเนียบครับดังนั้นอยากจะให้ถอยคนละก้าว
เช่นให้ทางผู้ชุมนุมมาตรงนี้มาใช้สิทธิ์ของเขา
แต่ว่าเงื่อนไขก็คือไม่เข้าไปด้านในรัฐสภาได้ไหม
แต่ตำรวจอาจจะยืนอยู่หน้าแนวรั้วได้ไหมไม่ให้ประชิดกันมากเกินไป
ลักษณะแบบนี้ค่ะเหมือนกับถอยกันคนละก้าว
ก็พยายามจะหาทางออกให้กับทุกฝ่ายเพราะว่าเมื่อช่วงเย็นก็วุ่นวายพอสมควรนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่ผู้ชุมนุมพยายามจะฝ่าแนวกั้นเข้ามานะฮะ